แค้นหนุ่มแอบคบเมียชักมีดแทงทะลุปอด

อยากจะให้ดูอยากจะให้ฟัง ครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อเพล ผู้หญิงคนนี้ชื่อเพลนะครับ
เพนเนี่ยคบกับปั่นอยู่ แล้วเพนเนี่ยทำงานในปั๊มเป็นเด็กปั๊ม อ่า
แล้วในปั๊มมีผู้ชายอีกคนชื่อโซดา มาจีบเพน
เพนบอกว่าฉันมีปั่นอยู่แล้วนะนะโซดาบอกไม่เป็นไร
ก็ใจมันรักไปแล้ว นี่คือปฐมบทของรักสามเศร้ากรณีนี้
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
บนถนนรอบเมืองเขตเทศบาลตะบนหนองสำโรงอุดรธานี
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งครับโพสต์ภาพผู้ชายนั่งบนเก้าอี้
ดูเลือดเนี่ยดูเลือดดูเลือด เลือดเต็มเลยฮะแล้วมีผู้หญิงนะครับ โอ้โห
ซึ่งสวมเครื่องแบบเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันยืนกดแผลอยู่ข้าง
แล้วเล่าเรื่องราวสั้นว่าเหตุระทึกขณะแวะปั๊มส่งเพื่อนเข้าห้องน้ำ
มีเหตุคนแทงกันเลือดหยดลงพื้นน้องเด็กปั๊มผู้หญิงบอกว่าแทงเข้าสุดมีดเลย
และคนที่แทงบอกว่าหายใจคนที่คนที่โดนแทงบอกว่าหายใจไม่ค่อยสะดวกอย่างไรก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาครับเพน
เป็นนามสมมุตินะอายุสามสิบสามปีเธอเป็นพนักงานปั๊มน้ำมัน
ยืนกดแผลอยู่ในภาพนั่นแหละนะครับยืนกดแผลอยู่ในภาพแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้น
เธอเล่าบอกว่าคนที่โดนแทงได้รับบาดเจ็บคือโซดา
โซดาอายุยี่สิบสามทำงานอยู่ปั๊มเดียวกับเธอ
ส่วนคนแทงคือปั่นอายุ ห้าสิบแปด ปี ทั้งสองคนเป็นแฟนของเพนครับ
ทั้งสองคนเป็นแฟนของเพนครับไม่มีใครเป็นแฟนเก่านะ
เล่าให้ฟังว่าปัน ปันเป็นแฟนคบกันมาได้ปีกว่านะครับ
แต่ก็มาแอบคบกับโซดาเป็นพนักงานปั๊มเดียวกัน
คบกันมาได้เดือนคนเก่าปีนึงคนใหม่เดือนนึงนะ
โซดารู้ว่าเธอเนี่ยเป็นแฟนกับปั่นอยู่แล้วแต่ปั่นมารู้ทีหลังนะฮะ
ว่าเนี่ยเธอเนี่ยก็คบอยู่กับโซดาด้วย หึงกันดิไอ้นี่ก็หึงฝ่ายนี้ก็หึงไอ้ฝ่ายนี้ก็หึง
เพนเคยบอกเลิกโซดาแล้วนะแต่โซดาบอกอย่างที่เบิร์ตบอกไปตอนแรก
ก็มันรักไปแล้ว อืม ก็คนมันรักไปแล้วนะเพน นะ
วันเกิดเหตุครับปั่นแฟนนะแฟนแฟนเนี่ยแฟนที่เป็นอยู่เนี่ย
ขับรถกระบะมาส่งเพนที่ปั๊มไปกินข้าวกันมา
โซดาเห็นเนี่ยโซดาอยู่ที่ปลาหึงไอ้ดอม
หึงปรีเข้าไปครับถีบรถนะฮะรถกระบาดน่าจะถีบรถเขา
แล้วเอาไม้กวาดไล่ตีไล่ฟาดปั่นนะครับวิ่งไปที่รถนะฮะ
หยิบมีดปลายแหลมมาแทงโซดาเข้าชายโครงทะลุปอดเลย
หลังจากนั้นก็ขับรถหนีไปหลังเกิดเหตุพลเมืองดีเนี่ยนะครับ
โทรหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกหกเก้านะครับบอกมารับคนเจ็บหน่อย
ล่าสุดเป็นยังไงโซดาเป็นยังไงโซดาพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่เพนสิครับคุณผู้ชมฮะเพนยอมรับว่าเธอนี่แหละเป็นสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นนะ
พอเกิดเหตุแบบนี้เธอก็ลำบากเธอก็ว้าวุ่นเลยครับคุณผู้ชมครับ
ลือกกันล่ะ แม่นจ้ะ ต้องเลือก แต่ว่าใจหนูน่ะเลือกไผ ใจหนูก็บ่อยากเลือกไผล่ะ
อะไรนะขาดเธอก็เหงาขาดเขาก็เสียใจใช่ไหม
นี่แหละฮะปั่นเนี่ยหลังก่อเหตุนะก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
รถกลับบ้านนะครับญาติก็พาไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็มีคนไปแจ้งความที่สพเมืองอุดรธานีว่านะครับ
โดนโซดาเนี่ยใช้ไม้ไล่ทำร้ายนะครับก็เลยใช้มีดแทงโซดาไป
เพื่อป้องกันตัวนะครับแต่ก็มีญาติของโซดาไปแจ้งความเหมือนกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับป่านบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพร้อมสู้คดีก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
นี่คือนะครับเพนปั่นและโซดาครับ
โซดาไม่น่าซ่าตามชื่อเลยนะเนี่ย